ส่วนช่วงแรกของชัดข่าวเที่ยงมาดูที่เรื่องของปัญหานักเรียนนักเลงกันก่อน
สัปดาห์ที่แล้ว คสชใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ออกกฎหมายควบคุมเรื่องนี้ไปแล้ว
แต่ว่าจะสังเกตว่ายังคงมีเหตุการณ์แบบนี้นักเรียนตีกันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ถูกต้องครับทำให้ตำรวจนครบานมีการเร่งติดตามตัวนักศึกษาอาชีวะนะครับ
ที่ก่อเหตุไปใช้ปืนยิงนักศึกษาต่างสถาบันสองคดี
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตและก็ผู้บาดเจ็บถือว่าเป็นการท้าทายคำสั่งของคอสชครับ
โดยคดีแรกนั้นเกิดเหตุที่บริเวณถนนรามอินทาแขวงบางชันเขตคันนายาวนะครับ
ผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวเมธาพรดงใต้นักเรียนโรงเรียนช่างอุตสาหกรรมกรุงเทพปีหนึ่งแผนกช่างยนต์
สภาพศพถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองเข้าที่สีข้างด้านขวา
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนพรัชราชธานีครับ
ตำรวจสอบสวนเพื่อนของนางสาวเมธาพรทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นางสาวเมธาพรพร้อมกับเพื่อนรวมเจ็ดคน
ขี่รถจักรยานยนต์จำนวนสามคันเพื่อไปเยี่ยมเพื่อนที่บาดเจ็บ
หลังจากถูกคู่อริทำร้ายร่างกายและนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนพรัชนะครับ
แต่ว่าขากลับนั้นถูกคนร้ายสี่คน
ขี่และซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาสองคันตามประกบ
และก็ใช้อาวุธปืนลูกซองยิงใส่กลุ่มของนางสาวเมธาพรและก็หลบหนีไปครับ
ขณะที่อีกเหตุการณ์เกิดขึ้นบนรถเมษายหนึ่งสามหนึ่งนะครับ
คนร้ายใช้ปืนยิงเข้าใส่กลุ่มนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาพิเศษมหานคร วิทยาเขตบึงใหญ่ครับ
ที่นั่งโดยสารรถโดยสารประจำทางทำให้มีผู้บาดเจ็บสี่คนนะครับ
เป็นนักเรียนสามคนแล้วก็หญิงชาวพม่าที่โดยสารมาด้วยถูกลุกหลงถูกยิงไปอีกหนึ่งคนครับ
พลตำรวจตรีชัยพรพาณิชย์อัตราผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามกล่าวว่าขณะนี้
ตำรวจก็ทราบข้อมูลของกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วซึ่งในช่วงบ่ายของวันนี้
กองบังคับการตำรวจนครบานสามและนครบานสี่จะเรียกประชุมชุดสืบสวน
เพื่อเร่งติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
อีกทั้งเป็นการท้าทายอำนาจของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
ที่ประกาศใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ในการแก้ปัญหาเด็กนักเรียนตีกัน
เพิ่งจะประกาศไปเมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ